มาต่อกันที่คู่รักในโลกโซเชียลเขาโด่งดังมาจากโลกโซเชียล
แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นอดีตคู่รักไปแล้วนะคะสำหรับทัพทิมมาริกาแล้วก็ปลื้มสุรบทค่ะ
ก่อนหน้านี้หนุ่มปลื้มเขาออกมาบอกว่าคุยกันแล้วเคลียร์กันแล้วแล้วก็เข้าใจกันแล้ว
ล่าสุดค่ะสาวทัพทิมได้มีการโพสต์รูปภาพซึ่งเป็นรูปน้องหมาสามตัว
หนึ่งในนั้นก็มีเด็กที่เขาเลี้ยงกัน
ซึ่งหลายคนก็เอ๊ะคิดว่างานนี้จะมีลมพัดหวนหรือเปล่า
พาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะ
ถือเป็นมิตรภาพดีๆที่ชาวโซเชียลได้เห็นความเอื้ออาทรของอดีตคู่รักเด็กแนวปลื้มทับทิมที่ยังมีต่อกันอยู่
โดยก่อนที่ฝ่ายหญิงจะไปเที่ยวล้านลาที่เกาหลีได้โพสต์ภาพบรรดาน้องหมาสามตัว
ซึ่งทัพทิมรักประดุษลูกพร้อมกับฝากฝังให้หนุ่มปลื้มอดีตสามีดูแลลูกๆให้ดี
ตลอดระยะเวลาสี่วันที่เธอไม่อยู่เมืองไทย
ซึ่งก็สร้างความประหลาดใจให้กับเหล่าฟอลลอเวอร์บางส่วน
ที่เห็นคู่ร้างที่ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันมานานร่วมปี
กลับมาทักทายกันผ่านโลกโซเชียล
ในขณะที่บางส่วนก็แสดงความยินดีล่วงหน้า
เพราะคาดว่างานนี้อาจจะมีลมพัดหวน
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะอย่าเพิ่งมโนไปไกล
เพราะว่าสาวทัพทิมรีบปิดประตูรีเทิร์นซะสนิท
ว่าคงไม่มีเฮอย่างที่หลายคนคาดคิดอย่างแน่นอน
เพราะว่าฝ่ายชายแค่อยากจะเจอลูกบ้างเท่านั้นเอง
เธอก็เลยใจดียกน้องหมาให้อยู่ในความดูแล

เป็นอันเข้าใจตรงกันตามนี้นะคะ
ก็เอาเถอะค่ะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ
ที่ทั้งคู่เนี่ยเข้าใจกันแล้วเนาะคุณเนาะตอนนี้สาวทัพทิมก็ไปลัด
ลาอยู่เกาหลีโน่ดิฉันแอบเปิดอินสตาแกรมดูเมื่อกี้นี่เอง ไม่อยากพลาดรายการบันเทิงไทยรัฐ
กับพวกเราแซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดรายการดีๆ อีกต่อไป